กลายเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์หนักมากเหมือนกัน
เป็นวิธีการแก้คุณสัยของคนคนหนึ่งที่เขาตั้งตนว่าเป็นอาจารย์นะฮะ
แก้คุณสัยผู้หญิงคนหนึ่งด้วยวิธีการยังไงรู้ไหมคุณ
ทั้งใช้เท้าเหยียบหัวให้ผู้หญิงนอนเหยียดตัว
แล้วตัวอาจารย์ก็เหยียบท้องผู้หญิงคนนั้น

แล้วก็เอาขวดตีหัวตีอวัยวะเพศด้วย

ที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลหน่อยครับ
ไปยังไปยังฮะแต่นี่เป็นช่วงที่

คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ในเพจเรื่องเล่า
คนเลี้ยงผีมีความยาวเกือบ๑ชั่วโมง

ผู้หญิงคนนี้โดนทำคุณสัย
ด้วยวิธีการมัดหุ่นฝังรูปฝังรอย
และเคยถูกยัดสีพึ่งเข้ามาทางอวัยวเพศ
สามีนะฮะเกือบจะเป็นบ้า
วิญญาณมาเข้าบอกจะเอาลูกกับผัวไปอยู่ด้วยนะครับ

มีชื่อว่าอาจารย์ขุนกวีศรีสยาม
ปัจจุบันทำงานประจำอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ตอนทำพิธีเริ่มแรกได้เอาเท้าเหยียบหัวผู้หญิง

จากนั้นก็ให้ผู้หญิงที่ทำพิธีแก้คุณสัยนอนกับพื้น
อาจารย์ขุนกวีก็ใช้เท้าเหยียบที่ท้อง

พร้อมกับสวดคาถาพึ่มพำไปมา

จากนั้นใช้ขวดน้ำดื่มตีที่ศีรษะของผู้หญิง

โอ้แล้วก็เอาขวดน้ำดื่มเนี่ยตีตรงไหนอีกรู้ไหมคุณ

ตีไปตรงอวัยวะเพศของผู้หญิงคนนี้

ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเจ็บสิเจ็บไหม?
เจ็บตีตรงท้องน้อยตีตรงอวัยวะเพศ
ตีตามตัวตีอะไรแบบนี้นะฮะ

ก็น่าจะเจ็บ ก็น่าจะเจ็บนะเออนะครับ
คนมาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่เห็นคลิปนี้ในโลกโซเชียลนะฮะ
บางคนบอกว่าโอ้เสียเงินไปกับการรักษาเยอะมาก
มาหาอาจารย์ขุนสองร้อยก็หายได้
สาธุสาธุค่ะอาจารย์
แต่บางคนก็ถามว่าทำไมต้องใช้ขวดน้ำเคาะครับ

ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า

อาจารย์ใช้ดื่มแล้วก็ตี
เพื่อให้แม่คงคาช่วยขับไล่มนต์ดำต่างออกไป

ทีมข่าวของเราสอบถามไปยัง

คนที่ทำพิธีกรรมในคลิปเนี่ยนะฮะ

ตัวผมเองได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมา

แต่ละเคสก็อาการแตกต่างกัน
ส่วนใหญ่ที่เจอมักจะเป็นเรื่อง

ไม่ว่าจะเมียหลวงทำใส่เมียน้อยเมียน้อยทำใส่เมียหลวง

คนที่หมั่นไส้กันก็มักจะทำคุณสัยใส่กัน
บางทีก็โดนคุณสัยที่มาตามลมพัดลมเพล

เขาบอกของออกของออกของออกใช่ไหม

คุณสัยเข้าที่ไหนก็ต้องแก้ที่นั่น
อย่างกรณีนี้โดนคุณสัยเข้าที่อวัยวะเพศ

แล้วใช้ขวดน้ำตีที่อวัยวะเพศต้องแก้ตรงนั้นนะฮะ
โดยหญิงคนนี้ก็บอกกับอาจารย์ว่า

แต่ก็ยังเหมือนว่าคุณสัยมันยังเหลืออีกนิดนึง
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องโดนตีแบบนี้อีกเหรอนะฮะ